เมื่อช่วงเช้านี้เองมีผู้หญิงคนนึงนะคะคาดว่าน่าจะหน้ามืดเป็นลม
แล้วก็ตกลงไปในน้ำเสียชีวิตนะคะแล้วสุนัขของผู้หญิงคนนี้คือเฝ้าอยู่ตรงนั้น
ครับไม่ยอมไปไหนสามีก็มาตามหาภรรยา
เห็นว่าภรรยาตกลงไปในน้ำเสียชีวิตก็ร้องไห้กอดสุนัขเอาไว้

ลูกกินนะ โอ้ ลูกเอ้ย แม่ตายแล้วลูกเอ้ย ตัวนั้นไม่ยอมขึ้นแล้ว

นี่คือนายบุญเรือนสิทธิเดชอายุห้าสิบแปดปีค่ะ
เป็นชาวตำบลชมแสงอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง
กอดสุนัขตัวสีดำตัวนี้นะคะแล้วก็ร้องไห้
ถึงภรรยาภรรยาคือนางสังวานสุริเตอร์อายุสี่สิบเจ็ด
ครับ นี่ค่ะภรรยาเนี่ยตกลงไปในสระน้ำ อืม
เสียชีวิตนะคะนี่นะคะอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้า
สระน้ำอยู่ในพื้นที่หมู่สี่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ในบุญเรือนสามีของผู้เสียชีวิตบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะภรรยาลงไปตักน้ำในสระ
จะนำมาผสมยาฉีดพืชผักที่ปลูกเอาไว้ก็มีข้าวโพดมีฟักทองอะนะคะ
ตัวสามีขับรถไถอยู่ใกล้ก็มองเห็นได้กำลังมองเห็นกันอยู่
สุนัขสามตัวที่เลี้ยงไว้ก็ตามภรรยาไปตามนางสังวานไปไปตักน้ำ
สามีบอกกำลังขับรถไถอยู่รถติดลมขับต่อไม่ได้
หันไปตะโกนเรียกหาภรรยาเรียกอยู่หลายรอบเอ๊ะทำไมไม่มีเสียงตอบรับ
เดินลงจากรถออกตามหาเดินไปที่สระตรงนี้
เห็นสุนัขเฝ้าอยู่ริมขอบสระ เห็นกระป๋องลอยน้ำอยู่ใบหนึ่ง
เห็นรอยเท้าคล้ายกับเป็นรอยเท้าของคนลื่นถลายอยู่ริมสระค่ะ
ครับก็เลยนึกในใจเลยว่าโอ้โหตกใจมากว่าภรรยาจมน้ำอยู่ในสระหรือเปล่า
ก็รีบลงไปงมร่างภรรยาพยายามจะช่วยแต่ช่วยไม่ทัน
ภรรยาเสียชีวิตไปก่อนหน้าที่จะลงไปช่วยแล้วอะค่ะตำรวจสภแกลงสันนิษฐานว่าตัวนางสังวาน
น่าจะมีโรคประจำตัวคือเป็นโรคเหมือนกับเป็นลมหน้ามืดอยู่บ่อยนะคะ
อืมก็น่าจะเป็นลมหน้ามืดแหละหลังจากพยายามตักน้ำ
แล้วก็ลื่นถลายตกสระน้ำจนเสียชีวิตสุนัขก็นั่งเฝ้าอยู่ที่ริมขอบสระนะคะ
ไม่หนีไปไหนเลยก็ต้องส่งศพไปชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ให้ญาตินำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา